แหมยังกันเปิดคอนเสิร์ตไม่ต้องส่งเสียงก็ได้คุณผู้ชม

ถูกต้องนะฮะส่งมาทางไลน์เรารอจะอ่านอยู่นะ

คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปเรื่องราวข่าวสารหนักมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
ของความเชื่อในการแก้บนมันมีมากมายหลากหลายวิธี
แต่พาลงใต้ที่นี่เขาแก้บนด้วยการรำโนราครับ
โอ้โห นี่เป็นพิธีที่ดูแบบเข้มขลังมากเลยนะคะ
เอาจริงนะคุณชิสาเราเองก็เคยเห็นการรำโนรานะ

ลักษณะท่าทางแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นอะ
มันเป็นการรำแบบรำแก้บนซึ่งแตกต่างจากรำโนราที่เป็นการแสดงคุณชนะ
ครับและที่เห็นอยู่นี่คือพิธีแก้บนของโนรา
คณะโนรารุ่งทิพย์จังหวัดพัทธลุง

มันเป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวใต้เขานะ
แล้วส่งต่อกันแบบจากรุ่นสู่รุ่นไง
คือที่ต้องทำพิธีแก้บนตรงนี้
เพราะมีชาวบ้านเขาบนบานต่อโนราว่าขอให้ได้งานตามที่สมหวัง

พอสมหวังก็เลยให้โนราคณะนี้มาทั้งกลองทั้งดนตรีและเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนแบบนี้ครับคุณชิสา
และในการทำพิธีแก้บนเนี่ยนะก็ไม่ใช่แค่การเอาหัวหมูหรือว่าของที่ไหว้เนี่ยนะคะ
มาถวายเท่านั้นนะคุณนะ
แต่ต้องมีโนรามารำแล้วก็มาทำพิธีแบบนี้ด้วย

โนราที่ทำพิธีอยู่นี้เนี่ยนะคะก็คือโนราศักดิ์สิทธิ์วิเชียนสอนชัย

เขาจะมีการตัดหมากตัดพลูตัดดอกไม้เหมือนกับการตัดสินบนที่บนบานไว้ทั้งหมด

นี่คือคำอธิบายนะส่วนทางใต้เนี่ยเขาจะมีศัพท์เฉพาะเขาจะเรียกว่าตัดเสมยบน

แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำพิธีได้นะคุณชนะคุณผู้ชม

ที่ทำพิธีเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่บวชตัดจุกผูกผม

เป็นราชครูโนราถึงจะมาทำพิธีได้
อะอย่างนี้ขอขอบคุณภาพแล้วก็ข้อมูลดีจาก
แล้วก็ฝากคณะโนรารุ่งทิพย์จังหวัดพัทธลุงเอาไว้ด้วย
ศิลปะการแสดงของภาคใต้นะสวยงาม
แล้วก็ยังเป็นเรื่องของการทำพิธีได้ด้วย

ไปดูเรื่องนี้ที่จังหวัดระยองกันหน่อย
เจ้าโตโต้โตโต้คือน้องหมาค่ะคุณผู้ชม
ว่าแต่ว่ามันเล่นกับใครยามดึกแบบนี้ไปดูกันค่ะ
ก็มาถามกันเพลินนี่แหละมั้งว่าตกลงแล้วโตโต้เล่นกับใครอะ
เขาก็มีความเชื่อแล้วมั้งว่าเจ้าของที่เสียชีวิตไปน่ะแวะมาหาเจ้าโตโต้
เป็นไปได้ไหมโตโต้มันเห็นเจ้าของอย่างนี้เหรอ
เอาแล้วแต่ความเชื่อนะดูเรื่องนี้แล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับสุนัขเหมือนกันไปช่วยหน่อยครับ
เพราะว่ามีคนใจร้ายนำสุนัขใส่กระสอบแล้วก็ไปทิ้งเอาไว้
ยังเคราะห์ดีไปเจอกับพี่รายเดอร์ใจดีไปช่วยเอาไว้ได้ทันครับ
โอ้โหใครทำเองมาใครเอาเองมาไว้อย่างนี้วะ

เฮ้ย ยังไม่ตายว่ะ
จะช่วยมึงยังไงวะเนี่ย

พอช่วยได้ก็แยกทางใครทางมันบอกโชคดีเพื่อนขอบคุณ

ว่าขอบคุณ แล้วมันก็ไปเลย อ๋อไอ้ที่เห่าสองพยางค์นี่คือขอบคุณ
อย่างนี้เหรอ ก็จริงเอาหันมามองแล้วก็ขอบคุณ ก็ดีนะคุณ
มันก็รู้จักขอบคุณรู้จักแสดงความกระตันยูต่อผู้ช่วยเหลือมันอะ
เอาแต่อย่างนี้เล่าให้ฟังกันก่อนคลิปเนี่ยถูกโพสต์ไว้ในเพจ
ระหว่างทางไปเจอกับถุงกระสอบถูกวางเอาไว้อยู่ข้างถนน ค่ะ
แล้วลักษณะคือมันดิ้นได้ไง ตกใจเลยครับ อุ้ยแปลกล่ะสิ
เฮ้ยนี่มันเป็นสุนัขถูกยัดเอาไว้ในกระสอบแล้วมัดไว้อย่างแน่น
แล้วด้วยความที่แกไม่ได้พกมีดไม่ได้มีอะไรมาด้วย
แกก็ใช้กุญแจรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่อยถูค่อยไถ
คือเหมือนกับว่าใช้แทนมีดในการตัดในการที่จะเปิดในการที่จะทาง
เจ้าถุงกระสอบนี้ออกมา สุดท้ายมันขาดครับ เออ
ถุงกระสอบขาดครับ มันเริ่มจะกระดิกตัวได้ใช่ไหม นับถือความพยายาม
มันก็เลยสะบัดสะบัดแล้วก็หลุดออกมาได้จากกระสอบนั้นครับ
คุณชิสาครับ เนี่ยค่ะซึ่งคนที่เอาคลิปเนี้ยมาโพสต์นะเขาก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูหน่อยไหมเผื่อจะเห็นว่ามีใครเนี่ยจัดการกับเจ้าหมาตัวเนี้ย
ทำไมโอ้โหใจร้ายใจดำจังเลยเขาก็เห็นใจน้องหมาเนี่ยนะคะ

เคยเห็นแต่หมากระเป๋าวันนี้หมากระสอบ
หมากระสอบไม่มีไม่มีนะแล้วอย่าไปแกล้งมันนะ
อย่าไปทำแบบนี้อันตรายสงสารมันด้วย
ครับ ค่ะไปลงใต้กันหน่อยคุณผู้ชมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เรื่องนี้ระทึกเหมือนกันนะคือมีหนุ่มคนนึงแหละเขาเสพยา
แล้วเขาก็พกยาเสพติดเอาไว้นะคะแล้วก็ไปอารวาสในบ้านเลย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกจับค่ะคุณผู้ชม
เขาเนี่ยแหวกวงล้อมเจ้าที่ออกมาได้แต่สุดท้ายไม่รอดค่ะ
เลยตัวเองยาบานอยู่เปิดตู้เร็ว เปิดตู้ เปิดตู้เปิดตู้

เหตุการณ์มันชุนละมุนมากเลยคุณชิสาดูดิ
คนถ่ายเนี่ยก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงเหมือนกันเพราะมันวุ่นวายจริง
แหมกล้องนี่สั่นไปหมดเลยคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ครับ
เพราะว่ามีคนเมายาคลุ้มคลั่งอารวาสอยู่ในบ้านหลังเนี้ยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกกลัวเหลือเกินจะเป็นอันตราย

มาถึงบ้านหลังนี้ไม่มีเลขที่นะ
ตำรวจก็พยายามเอาเท้าถีบประตูปึ้งปั้งปึ้งปั้งหลายทีหลายหน
แต่เขาก็ยังไม่ยอมปรากฏตัวออกมา
แต่ท้ายที่สุดนะคะความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เป็นผล
สามารถที่จะจับกลุ่มชายคนนี้ได้ก็คือนายสาธิตมชัยอายุสามสิบเก้าปี
โอ้โหคุณคะอาการคลุ้มคลั่งเลยนะ

เอาล่ะนายคนนี้นะครับส่งเสียงคุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของภายในบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังในการจับกลุ่ม

ก็นั่นสิ ตอนแรกเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานเป็นชั่วโมงเลยนะ
สุดท้ายนายคนนี้ก็เปิดประตูวิ่งออกมาพร้อมกับอาวุธมีดพยายามจะฝ่าวงล้อมออกไป
แต่อย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่นะฮะเขาชักอาวุธปืนออกมาข่มขู่บอกว่า
เฮ้ยอย่าหนีวางอาวุธ
สุดท้ายนายคนนี้ยอมยอมก็เลยโดนชาร์จตัวไว้แบบนี้
แต่กว่าจะจับได้ชุนละมุนนะคุณชิสานะ
จริงแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่จับได้ไม่ใช่แค่ตัวนายคนนี้เท่านั้นนะ
ยังสามารถจับของกลางได้ก็คือยาบ้าสองร้อยยี่สิบเมตร
และไอซ์อีกสิบเก้ากรัมค่ะ
แน่นอนเรื่องนี้เรื่องยาวก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เดี๋ยวสืบสาวกันไปว่าไปซื้อมาจากไหน
มีขบวนการไม่เสพมานานหรือยังใครเกี่ยวข้องบ้าง
มาดูเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้บ้าง
โอ้โหต้องให้ฉายาพ่อหนุ่มไวไฟ
เพราะว่าอะไรไฟลุกเต็มตัวเลยครับ
เอามาอีก เอามาอีก ชุบน้ำ
เฮ้ย ทำแบบ
นั้นทำไมอะ โทรแจ้งรถพยาบาลดิ
โอ้โหนี่ครับไฟลุกท่วมอย่างกันในหนังเคยเห็นแต่แบบนี้ในหนังนะ
ครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
ภาพเหตุการณ์นี้ครับเป็นชาวบ้านนะครับ

พื้นที่ตรงนี้คือตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ชาวบ้านรีบไปช่วยเหลือก่อนเลย
นายคนนี้คือนายองคารักษ์แสนบุญโทอายุยี่สิบห้าปี
ใช้น้ำมันราดตัวเอง
แล้วจุดไฟเผาท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เขายืนดูด้วยความตกใจครับ
ไปถามชาวบ้านในพื้นที่เลยดีกว่า
เขาบอกอย่างนี้นะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

แล้วก็เดินไปยังบริเวณกองเก็บตับจากมุงจากมุงหลังคา
คือหลังคาที่เป็นเป็นหลังเป็นแบบเป็นย่า

นะคะแล้วมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีไง
จากนั้นเขาก็จุดไฟขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรเลยนะคุณผู้ชม
เพราะไฟมันไหม้เต็มตัวหมดแล้วอะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล
เขาทำตัวเองทั้งนั้นนะแต่ชาวบ้านเขายืนดูด้วยความแบบ
ตกใจแล้วเห็นท่าไม่ดีแล้วอะก็เลยตัดสินใจหยิบผ้าขนหนูชุบน้ำ
เอาไปช่วยคุมตัวนายคนนี้ก่อนหวังจะช่วยดับไฟ คือบางส่วนนะ
โอ้โหแบบว่ามันโดนไหม้น่ากลัวมากเลยอะคุณผู้ชมแล้วยังไงรู้ไหม
เขาต้องรีบนำถังดับเพลิงมาช่วยช่วยกันดับโอ้ยเห็นแล้วแบบ
น่ากลัวจริงนายองครักษ์นะครับคือตอนแรกถูกดับไฟไปแล้ว
แต่เขาเนี่ยยังพยายามวิ่งเข้าไปในกองไฟอีกครั้งอะโอ้โห
ชาวบ้านต้องช่วยกันดึงตัวออกมาก่อนจะรีบแจ้งตำรวจ
ทีมกู้ภัยให้มาช่วยเหลืออย่างแรกเลยนะที่ต้องช่วยคือ

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องไปถามเธอคนนี้เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์นะ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะเขาบอกว่าตกใจมากนะที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้
แต่ด้วยสัญชาติยานทำไงมีไฟไหม้เกิดขึ้น
เธอรีบคว้าถังน้ำแช่ผัก เขาต้องมีใช่ไหม
เอาไปราดตัวผู้ก่อเหตุเพื่อดับไฟเลยค่ะ เอาน้ำมันราดเพลิงก่อน
ใช่ ใช่ จุดไฟเผาเลย แล้วก็ลาดตัวเขา แล้วก็จุดไฟเผาเลย
แล้วพี่เห็นพี่ทำไงอะ วิ่งเอากระแตงกระแตงผักอะค่ะ อ๋อ
มีผักอยู่ด้วยมีผักอยู่ด้วยค่ะเอาไปลาดอ๋อไปลาดตัวเขา
หัวช่วงหัวไม่ไม่ไม่น่าจะโดนเท่าไรเท่าไหร่แต่หน้าดำหน้าดำเลยฮะ
ใช่ค่ะ เอางี้คุณผู้ชมจากการตรวจสอบเบื้องต้นทีมแพทย์
ของโรงพยาบาลบางบัวทองแจ้งว่า
ผู้ก่อเหตุยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะ
เนื่องจากมีบาดแผลถูกไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงใบหน้า
ไปจนถึงช่วงขาครับ
มันหนักเกินกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อย่างนี้ต้องใช้เวลารักษาแหละนะคะ
แต่เหตุผลที่ทำอย่างนี้อันนี้เรายังไม่ทราบจริง
น่ะสิก็ต้องรอให้เขาหายดีก่อนถึงจะไปพูดคุยกันอีกทีนึงนะคะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นปัญหาเรียกได้ว่าเป็นปัญหา
มตะก็ว่าได้ก็คือเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
มีไหมเคยเจอหรือเปล่าที่แบบจอดขวางจนแทบว่า
เจ้าของบ้านเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้เลยค่ะ

แคบนี่คือเอาสิบเต็มไปเลยค่ะ

ทีนี้เขาก็บอกอู๋ถ้าหาก

ไปชนจริงมันก็คงเป็นเหตุฉุกเฉิน

ก็เลยเดือดร้อนนะคะทีนี้
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็มาโพสต์เอาไว้

มูลเพิ่มเติมบอกว่ารถกระ

วน่ะโอ้โหส่วนใหญ่ก็มาจอดนะยาว
เลยยันค่ำอะแล้วเขาบอกว่า

ได้แน่แน่อุ้ยทางซอยมันแคบไง

อ้าวล่ะสิอ่าคุณผู้ชมทีนี้

โดนทั้งค่าปรับแล้วก็ค่ายกรถนะคะ

ใครมาจอดอีกแต่บางคนเขาก็บอก

อันตรายไงอย่างเช่นอุบัติ

มันเกิดเหตุอันตรายนะบางคน
ว่าไงแนะนำบอกว่าให้

แถวหนึ่ง จะได้เคลียร์ประกัน

ก็มีหลายแง่มุมนะทั้งกรณี
ที่คนที่จะไปจอดรถในที่

ส่วนบุคคลที่สาธารณะหรืออย่างไร
นะอย่างที่สองก็คือว่าเขา

ยังไงต้องตรวจสอบ มันเริ่มต้นนะที่
การมีน้ำใจให้กันนะ

ครับไปชนกับรถจักรยานยนต์ครับ
เท่าที่เห็นจาก กล้องวงจรปิด

เลยเนี่ยนะคะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมดูเหมือนว่าทางของรถ

ไฟเขียวนะ ซึ่งคนขับขี่

คุณผู้ชม โอ้โหก็เรียกได้ว่า

แล้วกันนะดูแล้วเนี่ยก็เป็นเป็นอุทา

รู้ไหมก่อนจะออกมาก็ต้องดู

บัติเหตุจริงจริงจริงค่ะคุณบนท้องถนน

จักรยานยนต์ตัดหน้า

โอ้โหเสียงดังมากนะคะ

คันหนึ่งจอดจอดรอดูฝั่ง

ฝั่งที่มาอีกตรงข้ามอะยัง
ไวอะค่ะ ชนตัวปลิว
เลยค่ะคุณผู้ชม อ้าวเห็นแบบนี้

ว่ากันไปแต่ถ้าจะเลี้ยว

เจ็ดเก้าหนึ่งด้วยค่ะ

เราไม่เคยสนับสนุนเรื่องของการใช้

คือพี่ชายออกมาโพสต์

เอางี้ไปดูกันหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
กินมาี้กุ้งยาน

ไปแล้วกู

อ้าว ผมเข้าใจนะเรื่องราวของวัยรุ่นนัดเคลียร์ปัญหากัน

แล้วมันโอ้โหเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมผู้ชายคนหนึ่งอะ
อยู่คุณอาศัยจังหวะผู้หญิงเขานอนอย่างนี้
แล้วคุณไปเตะเขาแล้วคุณพูดว่าอะไรรู้ไหม
เตะปั๊บแล้ว บอกว่าไปแล้วกู พูดอย่างนี้ได้เหรอ
คุณเตะ อย่างนี้ แล้วคุณวิ่งหนีไปเลยเหรอ ไม่ได้นะ โอ้โ
โอ้โหแล้ว เออนั่นน่ะสิครับอ่าเล่าให้ฟังกันก่อน ผู้หญิงอะเนอะ
เหตุการณ์เนี่ยวัยรุ่นเขามาตกลงเจรจา
คือจะนัดไก่เกลี่ยกันแต่สุดท้าย
มันไม่เคยไก่เกลี่ยกันลงหรอกครับจบด้วยความรุนแรงแบบนี้
แต่คนที่โดนเตะผู้หญิงที่โดนผู้ชายเตะน่ะ
หนักนะฮะซี่โครงหักเลยนะครับ ใครที่เป็นญาติเขาก็ต้องรู้สึกโกรธถูกไหม ค่ะ

พี่ชายของผู้หญิงที่โดนเตะจนซี่โครงหักเห็นคลิปนี้แล้วบอกอดลนทนไม่ไหว
ก็เลยต้องมาโพสต์ข้อความบอกว่าใครรู้จักทักมาหน่อยบอกพี่กัดได้ยิ่งดี
ถ้าเจอตัวผู้ชายคนนั้นล็อกไว้ให้หน่อยครับเดี๋ยวผมมีค่าเหนื่อยให้เตะหน้าผู้หญิงเด็กผู้นี้
โอ้โห จริง จริงเลย
ไม่อยากจะอ่านต่อคือมันก็มีคำที่อ่านไม่ได้คุณผู้ชม
เขาคงเจ็บแค้นมากอะล่าสุดคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เป็นลานจอดรถชั้นบนสุด ซึ่งบนนั้นน่ะมันรถไม่ค่อยพลุกพลาดคุณชนะ
แล้วก็เป็นที่เก็บของด้วยก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้นักเรียนอยากจะมานัดพบกัน
มาคุยกันเพราะมันรับตาไม่ค่อยมีรถมาจอดไงคะ
ครับทีมข่าวของเรานะครับได้ติดต่อพูดคุยกับ
นายเอนามสมมุติซึ่งเป็นพี่ชายของน้องนักเรียน หญิงที่ ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ แจ้งแจ้งเรียบร้อย
ก็เล่าว่าวันนั้นน้องสาวเขาได้มีการนัดเคลียร์กับคู่กรณี
แต่ก็บอกนะว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรื่องอะไร
ถึงต้องมีการลงไม้ลงมือกันขนาดนี้
คุยกันอยู่ดีสักพักหนึ่งมีเด็กนักเรียนชายคนนึงวิ่งเข้ามา
เตะน้องสาวจนซี่โครงหักแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลยตามคลิปที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ส่วนคลิปที่โพสต์นี้นะคะก็คือหวังจะตามตัวคนที่เตะให้ออกมารับผิดชอบหน่อย
แต่ทุกวันนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะแล้วก็ติดต่อไม่ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ

ไปที่เรื่องของคดีบ้างนะครับทางผู้เสียหายก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะฮะ

พศรีราชาชนบุรีนั่นแหละ ก็จะติดตามตัวเด็กนักเรียนชายคนนั้นน่ะ
มาทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปว่ากันไปเรื่องของกฎหมายนะ
แต่เป็นห่วงเด็กเยาวชนไม่อยากให้ทะเลาะกันแบบนี้มันเป็นปัญหาโตนไปก็จะแบบไม่ค่อยดี
มันยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นอะ ใช่อ่าเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
โดยเฉพาะคนเป็นแม่เนี่ยเสียอกเสียใจอุตส่าห์ขายของเก็บหอมรอมริบไปซื้อบ้านราคาหลายล้าน
แล้วก็ให้ลูกชายเฝ้าไงปรากฏว่าช่วงตุดจีนกลับบ้านไป
อยากจะไปพักผ่อนที่บ้านสบายเปิดประตูเข้าไปของหายหมดเลย

แม่อยากระบาย แม่อยากระบายแม่เสียให้เป็นมือสุดท้าย

ลำบากมาทั้งชีวิตอยากให้ลูกต่อยอด
โอ้โห เนี่ยค่ะน้ำตาคนเป็นแม่ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ
คือแม่เนี่ยนะคะ รู้สึกทุกอกทุกใจเพราะอะไรคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์หามาเก็บมาเนี่ย
เอามาสร้างบ้านที่จังหวัดยะโสธรแล้วก็ให้ลูกชายดูแลนะคะ
แต่ลูกชายเนี่ยนะคะกลับไม่ดูแลอย่างที่แม่ตั้งใจ
น่าเห็นใจเธอจริงค่ะเธอคือนางชะนัญญาจันแก้วอายุห้าสิบหกปี
อาชีพคือเป็นแม่ค้าขายเนื้อหมูที่ตลาดสดในกรุงเทพนะ
เนี่ยคุณผู้ชมเธอก็ร้องห่มร้องไห้ญาติญาติก็เข้ามาปลอบใจอะนะคะ
เธอก็บอกว่าแหมเห็นแบบนี้แล้วมันทนไม่ได้จริงเพราะอะไรคะ
ลูกชายเนี่ยนะตัดเหล็กตัดประตูหน้าต่างอลูมิเนียมกรงสแตนเลส

คือหายเกลี้ยงหมดมันไม่เป็นสภาพบ้านแล้วอะคุณชนะ

เหลือไว้อยู่พระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชาเสือห้าผืนครกหินหนึ่งใบ

คุณนึกภาพนะเก็บเงินมานะสองล้านนะ
สร้างบ้านต่างจังหวัดหลังใหญ่นะคะ
แล้วเหลือแต่แค่นี้โอ้โหคนไว้ใจร้ายที่สุดจริง
นางชะนัญญาเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าเธอทำงานอยู่ที่กรุงเทพมาเกือบยี่สิบปีนะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ใช้จ่ายอย่างประหยัดเพื่อสร้างบ้านหลังนี้

หวังว่าจะเดี๋ยวแก่ตัวมาแล้วมาอาศัยอยู่ที่นี่แหละ

สุดท้ายครับก็ให้ลูกชายก็คือนายสุพศสุรกุลเกรียงไกรอายุสามสิบเจ็ดปีดูแลบ้านหลังนี้
โอ้โหเธอบอกว่าเธอก็กลับมาที่บ้านนะคือมาดูที่บ้านเนี่ยปีละสองครั้ง

ล่าสุดก็กลับมาช่วงสงกรานปีที่แล้วก็ยังปกติดี

ลูกชายก็อยู่อาศัยแล้วก็ใส่ชื่อเป็นเจ้าของซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร

กระทั่งเมื่อเช้าวันก่อนตัวเธอเดินทางกลับมาถึงบ้านพบสภาพบ้าน

ลูกชายเป็นธาตุยาเสพติดไง

คาดว่าก็คือขโมยของในบ้านอะ
เอาไปซื้อยาเสพติดนั่นแหละ
บ่มีอหย่างเหลือแล้ว มันมาพังของข่อย
แบบนี้ มันก็เอาไปเบิดสุแนวนั่นละเฮียนหลังงามๆข่อยเฮ็ดเกือบสองล้านมันก็บ่เหลือ เอาหยังไปเนี่ย อ่าเธอก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยแบบมันหมดจริงนะ
อย่างนี้คงต้องให้ตำรวจมาดำเนินคดีค่ะ
ตอนนี้ทางตำรวจก็ติดตามตัวนายสุพธมาสอบสวนดำเนินคดีนะคะ

ตามความผิดและข้อกฎหมายแล้วกันนะคะเปลี่ยนอารมณ์
เปลี่ยนอารมณ์มา ดูเรื่องนี้ กันบ้างดีกว่า มา มามา
เขาบอกว่าสุภาษิตโบราณก็คือเสียทองเท่าหัว
ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ยุคนี้สมัยนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ใช่ต้องเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนสำนวนเป็น ไม่ได้นะ อ้าวเหรอคะ
เสียผัวไม่ว่าแต่เสียทองไม่ได้ครับ

เอาทองนะ มึงจำไว้นะไอ้แจ๊คแล้ววันนี้มึงก็ไม่ต้องกลับบ้านโทรศัพท์ก็ไม่ต้องเอา โอ้ แจ็ค โอ้แจ็คนาย game over แล้วแจ็ค โหอย่างนี้ นี่เอง

แจ๊คเราไม่อยากซ้ำเติมหรอกนะเอาเรื่องนี้มาเล่ามันจะได้เป็นเรื่องของอุทาหรณ์ให้ใครหลายคนนะแจ๊ค
อย่าโกรธเรานะคือเรื่องอย่างนี้คือเมียละมั้งตามมาจับได้ไงมากับใครก็ไม่รู้กิ๊กซะละมั้ง

โอ้โหแต่เอางี้ละกันในเมื่ออยากจะมามีความสุขการกินอาหารอย่างเพลิดเพลินตามใจ แต่ขอกลับไปก็คืออะไร
สร้อยทองเส้นใหญ่นี่แหละ

ตัวไปนะแต่สร้อยขอเอากลับมาหน่อยละกัน

เพจอีซ้อขยี้ข่าวเขาโพสต์ไว้
แล้วระบุข้อความบอกนั่งชิวริมหาดโดนกระชากสร้อยทอง
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกนะคนกันเองนี่แหละ

ค่ะ มากระชากใครนายแจ๊คที่ว่าเลยล่ะคุณ
แจ๊คเองก็คงงอะนะคุณนะเป็นยังไงล่ะทีนี้ตามที่คุณพูดเลยคุณชนะ
เสียผัวไม่ว่าเสียทองไม่ได้
นั่นไงเกมโอเวอร์นะแจ๊คนะเอาไม่เป็นไรแจ๊คมีโอกาสนะถ้ายังรักเมียอยู่อะไรยังไง

เออบางทีเขาอาจจะยอมก็ได้นะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวเนาะเราไม่กล้าไปยุ่งหรอกแต่เอามาให้ดูเฉย
ดูให้ให้เป็นอุทหรณ์สำหรับหลายคนหลายครอบครัวนะคะ
บางทีเงินทองมันหายากไงแต่ผู้ชายเยอะไม่เป็นไรหาใหม่เอา
ไปดูจุดจบของคนที่ชอบขับขี่รถด้วยความเร็วกันหน่อยคุณชนะ
จบแบบไหนไปดูค่ะ
นั่นไง นี่
เกิดขึ้นอย่างไวเหมือนกันนะ เป็นภาพวงจรเอ่อที่เกิดจากกล้องหน้ารถนะคะ นะคะ ครับ โอ้

ก็มีพนักงานโบกรถอยู่อะนะแต่ช่วงที่เขาโบกเนี่ยอยู่อยู่เนี่ยก็มีรถมอเตอร์ไซคันนี้
พุ่งมาปั๊กชนนังปึ๊ก
แต่ก็ถามว่าชนแรงไหมผมว่าก็ระดับหนึ่งอะ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้บาดเจ็บรุนแรงอะเนาะคุณชิสาเนาะ
ค่ะก็เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ไม่ได้มีคนซ้อนท้ายนะก็ถือว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บมาก
จากตัวเขาก็นิดหน่อยตกอกตกใจนะคะคุณ
แต่เอามาให้ดูกันก็เตือนกันแหละไม่ว่าเราจะออกจากซอย
ออกจากที่ทางเลี้ยวออกจากตรงไหนเนี่ยนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังดูซ้ายดูขวาให้ดี
เฟซบุ๊กขออนุญาตด้วยครับนี่นะคะ
เขาก็เอามาโพสต์เอาไว้เตือนภัยกันค่ะ
ครับอุบัติเหตุนะเราเอามาฝากเตือนกันไว้แบบนี้

คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะ

ดูอยู่ดูอยู่อาจจะไม่ได้อ่านทุกข้อความแต่เห็นหมดนะคะ
เราพักกันแป๊บเดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันชัดใน
คู่ กัด สะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับยังฝากเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุ
ถ้าดูจากภาพเนี่ยนะฮะก็คือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

ก็คงจะพยายามทำความเร็วเพื่อที่จะแซงให้ได้
อะเนาะแต่อย่างนี้ละกันเราก็ยังไม่ได้ตัดสินนะว่าใครผิดใครถูกยังไงนะฮะ
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปแต่ถ้าจะให้เล่าเนี่ยก็คือเรื่องของเรื่องรถเก๋งคันนี้เขากำลังจะ
เลี้ยวขวาเข้าซอยคือการเลี้ยวขวาแน่นอนเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ต้องชะลอเตรียมจะเลี้ยวถูกไหม
ใช่ค่ะ แต่พอเลี้ยวไปปั๊บเจอมอไซค์ออกมาอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเขาแซงขวามาเนี่ย
มาด้วยความเร็วคือพูดตรงๆนะการแซงขวา มัน มัน ก็ได้แหละก็ถูกแล้วแซงขวาแต่ต้องดูด้วย แต่ว่า
ต้องดูเนาะ ใช่ไหมมันอันตรายอยู่เหมือนกันถ้าจังหวะไม่ได้อย่าทำเลยฮะ เออ
ยิ่งถ้าเป็นถนนแบบลักษณะแบบนี้ด้วยมันเหมือนเป็นถนนที่อยู่ในแหล่งชุมชนพอสมควร
เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะฮะแล้วยิ่งไม่ใส่หมวกกันน็อกมาด้วย
อย่าลืมนะพรุ่งนี้คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ยังอยู่กับคุณผู้ชม
แล้วก็เจอกับพิธีกรคู่กัดคู่นี้เลยพี่เอชายาและพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
นาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะกับคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะฮะ
อย่าลืมจันทร์ถึงศุกร์ก็สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนต้องลากันไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป